งานเดียวกันค่ะเราไปเจอนักแสดงวัยรุ่นสุดฮอตนะคะน้องการอรรถพันธ์ค่ะ
นี่ก็ขวัญภาวะเหมือนกันไปเจออะไรมาคะลูก
เห็นว่าเจอมือดีทวิตข้อความขู่ถึงขั้นว่าจะเอาชีวิตค่ะ
แล้วก็มีการโพสต์รูปปืนแนบมาด้วยนะ
น้องกันเนี่ยก็ต้องโร่แจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนคนสมัยนี้เนาะ
อย่างที่ว่าการปืนเนี่ยหาง่ายกว่าขนมร้านสะดวกซื้ออีกมั้ง
แล้วก็เผยว่าตอนนี้หาเบาะแสได้บ้างแล้วก่อนจะประกาศว่าจับตัวให้ได้นะคะคุณตำรวจ

เพราะว่าไม่อยากให้แบบว่ามันกันว่าอะไรอย่างนี้มันโพสต์เล่นไม่ได้
ตอนนี้ก็พอจะจะไอ้นี่กันแล้วครับพอจะรู้ครับ
กันไม่รู้ว่าเขาโดน report หรือว่าอะไร account นั้นก็อยู่ดีก็หายไปเลย
ยังตามอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดตามนะครับก็อยากหาให้เจอให้ได้ครับ
อันนี้เสียขวัญสั่นประสาทของจริง
หวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตามให้น้องได้เร็วนะเอาจริงเรากังวลนะ
เพราะว่าอย่างน้องเนี่ยเป็นคนในที่แจ้งไม่รู้ว่าใครต่อใครที่จะเข้ามาทำร้ายน้องได้เมื่อไหร่
ถูกต้องค่ะแล้วปืนเดี๋ยวนี้หาง่ายอย่างที่คุณบอกจริงนะน่ากลัวมากเลยนะคุณผู้ชมนะ